ล่าสุดมีอีกแล้วผู้เสียหายเนี่ยเป็นน้องอายุสิบห้าปี
อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะน้องเก็บสายบัวไปขายเพื่อนำเงินนะคะ
ไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะซื้อโทรศัพท์
สุดท้ายเนี่ยสั่งออนไลน์ไปแล้วไม่ได้โทรศัพท์ทำอะไรไม่ได้
น้องได้แต่นั่งร้องไห้แบบนี้ค่ะ เห็นแม่บอกเราเก็บตังค์ซื้อเครื่องแรกเลย
จ้ะ แล้วความรู้สึกเราพอได้เครื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เสียใจ

แล้วน้องอยากจะฝากบอกอะไรคนที่เขาโกงเราไหมที่เขาทำแบบนี้
เก็บสายบัวก็จะได้เงินเนอะใช่ค่ะเออทำไมทำแบบนี้อะ
สะเทือนใจมากมาหลอกเด็กที่รู้จักเก็บหอมรอมริบ
เนี่ยน้องเสียใจสะเทือนใจมากอะคุณผู้ชม ผู้เสียหายรายนี้เป็นเด็กหญิง
วัยสิบห้าปีเท่านั้นค่ะชื่อว่าน้องเค้กน้องเค้กอยู่ที่จังหวัดพระนครศรี
อายุทยาและนี่น้องโชว์โทรศัพท์ที่มีแต่ตัวเครื่องกับเคสโทรศัพท์
ไม่มีแบตเตอรี่มาให้ดูนะคะแล้วก็น้ำตาไหลตลอดเวลาเลยอะ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจ้า บอกเพียงว่าเสียใจอยากได้เงินคืนมาก
อุตส่าห์ตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อโทรศัพท์มือถือ
เครื่องแรกของตัวเองไม่อยากรบกวนพ่อกับแม่
ไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ซื้อเอง แม่ของน้องเค้กเนี่ยเล่าเรื่องราวนะคะ
เปิดข้อความการสนทนาเพื่อซื้อโทรศัพท์ให้ดูว่าคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ
เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือผ่านทางเพจเฟซบุ๊ก
ซื้อสินค้าก็มีการสั่งสินค้าเป็นหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว
มีแบตเตอรี่ในตัว ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท ทีนี้รวมค่าส่งด้วย หนึ่งร้อย บาท
ก็รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับของวันที่ สี่ กันยายนค่ะ
วันที่สี่กันยายนทีนี้พอเปิดดูก็ได้โทรศัพท์มือถือที่มีหน้าจอแค่ห้านิ้ว
และไม่มีแบตเตอรี่พอติดต่อกลับไปแอดมินบอกว่าเดี๋ยวจะส่งมาให้
ทีนี้ก็รอเรื่อยมาค่ะตั้งแต่วันที่สี่รอมาจนถึงวันที่เก้ากันยายน
ของก็ยังไม่มาแบตเตอรี่ก็ยังไม่มาถามไปอีกรอบพูดจาไม่ดี
บอกว่าโทรศัพท์ไม่ใช่เครื่องละหมื่นสองหมื่นจะมีแบตได้ยังไง อ้าว อ้าว
มันกี่บาทมันก็ต้องมีแบตอยู่แล้วสิโทรศัพท์มือถือ อ่า ก็ต้องมาพร้อมกันกับเครื่องไหม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับและสุดท้ายก็เงียบหายไปค่ะ
ลองใช้เฟซบุ๊คคนอื่นหลายคนทักไปก็ถูกบล็อกไปหมดเลย
ทีนี้ที่ผ่านมานะคะกลายเป็นว่าพอมีปัญหาแบบนี้
ลูกก็ไม่ได้เรียนหนังสือฐานะทางบ้านก็ยากจนไม่ค่อยดี
เลือกที่จะทำงานรับจ้างทั่วไปในการหาเงินมาช่วยครอบครัวนะคะน้องเนี่ย
แล้วก็เก็บสายบัวไปนั่งตัดขายเพื่อจะเก็บเงินซื้อเนี่ย
ซื้ออย่างเดียวเลยอะแม่เองก็กังวลใจนะคะ
กลัวลูกจะเป็นเหมือนน้องกล้องเห็นลูกสาวร้องไห้เสียใจ
แม่เองก็ร้องไห้เพราะว่าสงสารลูกอยากให้ทางร้านรับผิดชอบมากกว่านี้
เอาเป็นว่านี้ส่งมาให้แหละแต่ว่าส่งมาไม่ครบไม่มีแบตเตอรี่
สุดท้ายมันใช้การไม่ได้เรียนออนไลน์ก็ไม่ได้เหมือนกัน
น้องเครียดอยู่ค่ะ เนี่ยพอเจอเหตุการณ์ตั้งแต่เคสของน้องกล้องไป
มีคนแจ้งมาเยอะแล้วคนก็โดนหลอกเยอะมาก
เอาจริงนะดิฉันเคยเห็นในไอจีมีเยอะ
แล้วเขาก็จะพูดเหมือนเหมือนประมาณว่าถ้าสมมุติว่าไม่พอใจ
หรือว่าคิดว่าหลอกกันบอกผ่านเลยนะคะมันยิ่งทำให้คนเชื่อใจ
ใช่แล้วมีการรีวิวว่าส่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ
ว่าลูกค้าพอใจอย่าหาทำแบบนี้ครับบาปกรรม